คุณผู้ชมคะมีคำแนะนำจากกองอำนวยการร่วมพระราชพิธี
ว่าให้ประชาชนแต่งดำไว้ทุกข์ถึงคืนวันพรุ่งนี้
ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ส่วนการออกทุกข์ก็คือจะเริ่มต้นเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคม
แต่ว่าทางรัฐบาลก็ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ค่ะ

ว่าจะต้องแต่งดำหลังจากออกทุกข์นะคะ

ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเปิดนิทัศกาลพระเมรุมาตรจำลอง
ดังนั้นระหว่างนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการหารือกัน
ถึงเรื่องการจัดการจราจรเพื่อรองรับประชาชนค่ะ
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เปิดเผยถึงการเปิดการจราจรเส้นทางโดยรอบพื้นที่พระบรมมหาราชวังและพื้นที่ต่อเนื่องภายหลังเสร็จสิ้นงานพระราช
พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ว่าตำรวจนครบาลจะประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกครั้ง
โดยจะพิจารณาเปิดเส้นทางในพื้นที่ทั้งหมด
และหารือถึงการจัดการจราจร
เพื่อรองรับการจัดนิทัศกาลพระเมรุมาตร
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สอง ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
เพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาเข้าชม นิทรรศการดังกล่าวค่ะ อยากลอง
โดยอาจจะพิจารณาการจัดการจราจรใหม่
ในบางจุดที่เกี่ยวข้องในพื้นที่โดยรอบท้องสนามหลวง
และปิดการจราจรในบางเส้นทาง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ซึ่งก็คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก
โดยทั้งหมดจะมีการประชุมหารืออีกครั้ง
ก่อนที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้ทราบค่ะ

ศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงข้อปฏิบัติสำหรับประชาชน
ในการแต่งกายวันที่ สามสิบ ตุลาคม ซึ่งเป็นวันออกทุกข์
โดยบอกว่าสำหรับสีเสื้อผ้าที่จะใส่ในวันออกทุกข์นั้น
รัฐบาลไม่ได้บังคับว่าประชาชนจะต้องใส่เสื้อผ้าสีอะไร
ซึ่งขอให้เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนที่จะปฏิบัติค่ะ